เพราะว่านี่ไงกำลังจะคุยกับอาจารย์อยู่พอดีเลย
คือรายงานข่าวที่เข้ามาคือตอนแรกเราก็รู้แหละว่า
วันนี้เนี่ยนะคะคือเสียงจะต้องเกินกึ่งหนึ่งของสองสภา

สวสองร้อยห้าสิบรวมเป็น
ใช่ไหมเกินกึ่งหนึ่งก็คือจะต้องได้
แต่ว่ามันมีรายงานมาวันนี้ค่ะ
นางสาวเรนูตังคจิวังกูลสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว
มีการยื่นหนังสือนะคะถึงประธานวุฒิสภาคือแจ้งความประสงค์นะ
ขอลาออกจากการเป็นสวแล้วมีผลเมื่อวาน สิบสอง กรกฎา
ดังนั้นวันนี้สวค่ะจากสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบที่เราคุ้นตัวเลขกันจะเหลือ

คิดอย่างที่อาจารย์สุภาพพูด ลงไปทางไหนก็มีปัญหาทั้งนั้นไปเลยดีกว่า

ก็แบบเดียวกับทำไมกกตต้องส่ง สามหนุน เมื่อวานนี้มันมาตรงกันพอดีก็ นี่ไงถ้าเป็นอ้างปัญหาสุขภาพเอ๊ะรอไปอีกวันนึงก็ได้นี่ มัน มันอยู่ๆ มาลาออกวันนี้มัน แปลกๆอะ ค่ะครับ เหรอ ฮะ อ่า ทำไม ท่าน แปลว่าท่านไม่อยาก
ไม่อยากโหวต ไม่อยากเข้าที่ประชุมไปโหวต ไม่อยากโหวตคืออาจจะแบบโดนกดดัน ไม่อยากโหวต ก็เนี่ยไงแล้วคือ

โหวตก็โดนกดดันอะไรแบบนี้หรือเปล่า

แล้วเนี่ยค่ะคุณเรนูเนี่ยนะเคยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ฝ่ายข้าราชการประจำด้านยุทธศาสตร์และการวางแผน
ตอนที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ก็แปลว่าบรรยากาศของการกดดันเนี่ยมันหนัก มีจริง

ที่เขาเล่าลำลือกันนะที่ลาย
หลุดกันเมื่อวานกล้วยแจกกล้วยอะไรต่าง

ทั้งเรื่องของแนวทางในการโหวตของสว

งดออกเสียงจะขอดูก่อน
จะขอฟังก่อนวันนี้จะโหวตเลย

ที่เป็นข่าวออกมาว่าจะไม่โหวตให้คุณพิธา
อาจารย์ปริญญาวิเคราะห์แนวทางการโหวตของสววันนี้หน่อยฮะ

ที่เรียกว่าคือปิดสวิตช์สวของจริงนะฮะ ปิดไปเลยปิดตัวเองแยกตัวเอง
เพราะว่าจะหักออกเลยจากยอดรวม
เพราะการโหวตเนี่ยมันต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด

ตอนนี้เขาบอกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบก็เหลือแค่
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า หารสองคือ ใช่แล้วกึ่งหนึ่ง

ก็แปลว่าแค่สามเจ็ดห้าก็เกินกึ่งหนึ่งแล้ว
ก็แปลว่าตัวนี้ตัวเลขที่ต้องการคือ สามเจ็ดห้า ไม่ใช่ สามเจ็ดหก วันนี้ตัว

เพราะการไม่ออกเสียงเนี่ยจำนวนมันยังขาด

เพราะมันคือเสียงข้างมากของผู้ไม่ออกเสียงด้วย
ผู้โดดประชุมด้วย นะครับ ครับ
สิ่งที่ผมผมผมคาดการณ์นะ
ข้อข้อที่เราพูดกันว่า
สวสวพูดกันนะครับว่าจะปิดสวิตช์ด้วยการงดออกเสียงเนี่ย
อันนี้มีความคาดเคลื่อน
ไม่ใช่งดออกมันไม่ใช่ปิดสวิตช์

ตัวเลขของสวท่านที่อิสระ นะครับ
หรือว่าอย่างน้อยก็มีใครมาสั่งท่านไม่ได้ ครับ

ผมเข้าใจว่ามีประมาณ เจ็ดแปดสิบ

ถ้าหากกระบวนการมันเป็นไปตามความปกติ

เนี่ยจากจากเจ็ดแปดสิบเนี่ยผมว่าได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องความปกติของระบบรัฐสภา ครับ